อาจจะไม่ได้ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้านเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าต้องระวังเรื่องของโควิด๑๙
แต่ก็มีหลายหน่วยงานเขาจัดกิจกรรมแบบออนไลน์
แต่ทีนี้เราไปดูความน่ารักของเด็กกันหน่อย

ไปดูเด็กท่องคำขวัญไปดูน้องนี้ก่อนเลยฮะ
น้องเอ็มเจและอีกสองสาว
สองสาวตาแป๋วท่องคำขวัญวันเด็กนะฮะ ค่ะ

ครับ คำขวัญวันเด็กว่าไงนะ
หันมาดีๆอีกรอบนึงอะไรนะ รอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม รู้ผิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมครับ สวัสดีครับ อีกรอบนึง ครับบ๊ายบาย แหม

นี่ครับก็คำขวัญ

ใช่ค่ะ ครับ แล้วก็จริงมีสองสาว

พี่น้องสองสาวที่ท่องคำขวัญวันเด็กเหมือนกัน

รับผิดชอบต่อสังคม

รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบ ต่อสังคม

เสียงดังฟังชัดจริงนะฮะ ใช่ค่ะพี่สาวสอนน้องนะตาแป๋วเลยอะ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ภูมิใจนะฮะกับลูกหลานนะครับ
ที่สามารถท่องคำขวัญวันเด็กได้นะฮะ
ส่วนนี้ครับมีคุณแม่คุณลูกอีกคู่หนึ่ง
เขาก็มีความน่ารักแสดงความรักกันในวันเด็กด้วย
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันดีกว่า
ฮะ ไหนเลยไม่กอดคุณแม่ดูหน่อยกอดคุณแม่ยังไง ไหนเวลากอดคุณแม่กอดยังไงคะ กอดคุณแม่ยังไง

ยังไงนะ ว้าอีกข้างหนึ่งหอมคุณแม่ยังไงนะ ชื่นใจจัง

ฉันชุ่มชื่นหัวใจจังเลยคุณผู้ชม
ลูกสาวค่ะน้องเรมี่

นี่แสดงความรักกันคุณแม่คุณลูกไม่เฉพาะวันเด็กนะ

ทุกวันค่ะวันละหลายรอบด้วย

ออนุญาตคุณลูกวันเด็กขอคุณแม่มาทำงานก่อนเดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยว
แล้วขออนุญาตคุณลูกหรือยังคุณเอมมี่หรือยัง

ตอนนี้สงสัยนั่งดูอยู่ด้วยมั้งคะเนี่ย เออ
น่ารักนะฮะนี่ก็ครอบครัวอบอุ่นนะครับ
ก็ขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขของเด็กมีความสุขด้วยนะ

แต่ว่ากองทัพก็ไม่พลาดนะคุณนะ

นั่งดูไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กอยู่บ้านได้เลย

สามารถร่วมสนุกแชทตอบคำถาม
รอรับรางวัลที่บ้านได้เลยแล้วก็มีการโชว์อะไรแบบนี้นะครับ
ส่งตรงถึงบ้านของเด็กเลยนะฮะ
แล้วก็มีการแสดงดนตรีประกอบบทเพลงของกรมดุริยางทหารบกด้วย

ทัพเรือเนี่ยนะคะเขาก็จัดออนไลน์เหมือนกันค่ะ
เป็นการแสดงดนตรีจากวงดุริยางราชนาวี

เขามีรางวัลจากผู้บัญชาการทหารเรือด้วย
แล้วที่สำคัญก็ได้คุยได้พูดคุยกับน้องเจน
จาโทยิงนัทรดาทองสงกุลพัฒน์นะคะ
ซึ่งเป็นขวัญใจกาชาติประจำปีหกสี่ด้วยนะ

นี่แล้วก็นี่ครับเท่จริงเลยนะฮะ
พาเที่ยวชมเครื่องบินในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ

เรียนรู้ภารกิจโรงเรียนการบินและกองบิน
อกจากนี้เด็กคนไหนสนใจอยากเป็นฐานอากาศบ้าง

ก็มีการแนะนำแนวทางรับพลเรือนเข้าเป็นข้าราชการ

นักเรียนทหารของกองทัพอากาศด้วย

ต้องค่ะทัพบกทัพเรือทัพอากาศดูไปแล้ว
ที่โคราชสวนสัตว์นครราชศรีมาเนี่ยนะ

เป็นกิจกรรมสัปดาห์เสาหันศา
ก็ให้นักท่องเที่ยวพาลูกหลานไปชมไปศึกษาธรรมชาติต่าง

พวกอาหารสัตว์นักล่าให้อาหารเสือแบบนี้
แล้วก็มีการแสดงความสามารถของสัตว์ให้ดูด้วย
เด็กได้ทำกิจกรรมพวกระบายสีปูนปั้นก็มี
จักรยงจักรยานไปปั่นเล่นกันเป็นครอบครัวนะคะ

แล้วก็ให้น้องได้ร่วมเล่นเกมลุ้นของรางวัล

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กชอบ
แต่เขาจะจำกัดคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะ
ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนก็ป้องกันเรื่องของโควิดเนี่ยแหละค่ะ

ที่เชียงใหม่นะฮะแม้จะงดจัดงานวันเด็ก
ไม่มีสารที่ให้เด็กรวมตัวกันนะฮะ
แต่ว่านี่ครับทางเทศบาลเมืองแม่เหี่ยเนี่ย

นายกเทศบาลเมืองแม่เหียะนำทีมเจ้าหน้าที่
แต่งมัสคอตสัตว์และการ์ตูนสุดน่ารัก
เดินสายไปแจกของขวัญให้กับเด็ก

ก็เดินสายแจกแบบนี้ตั้งแต่วันที่เจ็ดคือเมื่อวานนี้แล้ว
แล้วก็วันนี้วันเด็กแห่งชาติวันที่แปดมกราคมนะครับ
สร้างความสุขแล้วก็มอบรอยยิ้มให้กับเด็ก
ท่ามกลางมาตรการในการป้องกันและระวังโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น
นี่นะครับนี่มาถึงบ้านเลยนะฮะ